ไปตามกันต่อนะครับเรื่องของทางคุณชูวิทย์นะฮะ
คือเรื่องนี้นะครับทางพบตรเนี่ยก็รับลูกคุณชูวิทย์นะครับ
ยันบอกว่ายังไงเนี่ยไม่ละเลยนะฮะ
สั่งรองจตชสอบปม ตมเอื้อทุนจีนสีเทานะครับคุณผู้ชมครับ

วันนี้คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
ท่านก็เป็นผบตรเนี่ยแหละฮะท่านก็เปิดเผยถึงกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับ
อดีตนักการเมืองชื่อดังแถลงข่าวนะฮะ ปฏิบัติการทลายภูเขาน้ำแข็งใต้น้ำ
หลังมีตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองขออภัยนะครับ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มจีนสีเทาบอกว่าได้รับทราบข้อมูลแล้ว
แล้วทางท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ โดยตอนนี้นะครับ
จิระวีระท่านก็เป็นรองสำนักงานจเรตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้รายงานผลให้ทราบโดยเร็วนะครับ
หากพบว่ามีการกระทำความผิดให้ดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วก็เน้นย้ำนโยบายนะฮะผมว่าตำรวจนั้นจะต้องไม่ปล่อยปละละเลย
รวมถึงไม่มีการช่วยเหลือยืนยันนะครับว่าองค์กรนั้นต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
ไม่เฉพาะเพียงกรณีของเจ้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเท่านั้นนะครับ
ต้องจริงต้องเป็นไปทุกภาคส่วนเลย อ่านี่ท่านผบตรบอกแบบนี้ ครับ
ขณะเดียวกันนายชูวิทย์นะครับก็ได้ชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งก็มีท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยแหละฮะเป็นประธาน
หลังยื่นคำร้องให้ทางกมธปปชนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสันทนะประยูรรัตน์อดีต
ตำรวจสันติบาลโดยคุณชูวิทย์บอกแบบนี้บอกว่า
กรณีคุณสันทนะเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายนะฮะและหลังจากที่ตนเองเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของนายทุนจีน
คุณสันทนาเองก็พยายามจะออกมาใส่ร้ายป้ายสีเรื่องของยาเสพติดในโรงแรมของ ตนเอง อืมครับ
เมื่อป้ายสีเรื่องยาเสพติดไม่สำเร็จก็หันไปเล่นงานตนด้วยธุรกิจอาบอบนวด
ซึ่งตนเนี่ยไม่สนใจนะเพราะกังวลว่าหากมาตอบโต้กับทางสันทนะอยู่เนี่ยนะฮะ
จะเป็นการเบี่ยงประเด็นที่ตนเองกำลังจะเปิดเผยเรื่องของธุรกิจจีนสีเทา
ซึ่งเป็นในทุนจีนสีเทาเนี่ยนะครับ ที่มีหน่วยงานของภาครัฐเข้าไปเกี่ยวข้องครับผม
ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองตำรวจหรือแม้กระทั่งตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปสนุนชาวจีนเหล่านี้ทำให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเติบโตอย่างมาก
เพียงแค่สิบปีนะครับตู้ห่าวสามารถมีรถทัวร์ได้ห้าร้อยคันมีเงินหลายพันล้าน
ซื้อบ้านได้สองร้อยสามร้อยล้านบาทอืมทั้งนี้นะฮะ
คุณสันทนาเองก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรจึงตั้งข้อสงสัยเหมือนกันบอกว่า
คุณสันทนะรับงานมาเฟียทุนจีนหรือเปล่า ครับ
เพราะออกมาปกป้องว่ามาเฟียห้าคนนั้นเป็นคนดี ฮะ
ตนเองก็มีหลักฐานที่ข่มขู่ตนเองเหมือนกันและไปปกป้องในทุนจีน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคุณสันทนะไม่ยอมจบออกมาเล่นงานเรื่องของการจ่ายภาษีในธุรกิจโรงแรม
ยิ่งไปกว่านั้นได้นำเอาข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลนั้นนะฮะ
ของตนเองเนี่ยออกมาเผยแพร่เลยเป็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมาก
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องย่อมไม่ออกตัวแรงแบบนี้
แสดงว่ามันมีอะไรที่แบบ ลึกลับอยู่ตรงนั้น อืม แปลกใช่ไหม มีเงื่อนงำ
นะครับผมวันนี้คุณชูวิทย์ก็ไปหลายที่เลยนะครับ
ไปยื่นหนังสือให้กับท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะแล้วก็
ช่วงบ่ายก็มาที่กระทรวงยุติธรรมนะครับมอบให้กับคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
นะฮะนะครับให้ตรวจสอบนะครับ มีไหมฮะ เรามีเสียงคุณชูวิทย์ซะหน่อยไหมฮะ
อ๋อไม่มี อ่าไม่มีนะครับแต่ ที่แน่ๆนะครับหลังจากที่คุณชูวิทย์ได้มีการนะครับ
ชี้แจงเรื่องนี้นะครับกับทางตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
ท่านเองก็ได้เชิญสื่อมวลชนเนี่ยออกจากห้องประชุม
เนื่องจากทางกรรมาธิการปปชเนี่ยนะครับเขาจะซักถามในประเด็นที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนได้นะครับ
เช่นการพาตัวตู้ห่าวไปพบบุคคลที่ชอบสะสมนาฬิกา อืม อืม
และนายตู้ห่าวได้มอบนาฬิกามูลค่านะฮะสิบล้านให้กับบุคคลที่ชอบสะสมนาฬิกา
ว่าเป็นใคร และมีคนที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า นี่ อืม ครับ อืม โอ้โห อ๋อเหรอ

ซัดกับคุณ สันทนะ คุณสันทนะก็ไปซัดกับทางน็อต อ่ากอง สลากพลัส อ่า คุณชูวิทย์ก็ลุยเรื่องของทุนจีนตู้ ห่าวล่าสุด สันทนะฮะ อืม นะครับน็อต กองสลาก อืม นอตเออกองสลาก พลัสถูกต้อง
ก็มีประเด็นนี้เข้ามาแล้ว ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพราะถาม อ่าฮะ ครับผม
ว่า เออคือคนที่เข้ามาเนี่ยบางคนเนี่ยอายุ ใครทำให้ใช่ไหม
หกสิบแล้วแต่เป็นวีซ่านักเรียน ถูกต้อง ใช่แล้วก็เขาจ้าง ใช่เนี้ย
นะฮะลูกน้องให้ไปถ่ายมูลนิธิที่ทำวีซ่านี้ให้

ตอนเช้าพบว่าเป็นบ้านที่บอกว่าเนี่ย

คุณชูวิทย์บอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเขาจะเปิดเผยเนี่ย
ทีละสเต็ปสเต็ปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของตม แต่เขาบอกตอนนี้ผับเทค
ปิดกันเต็มไปหมดนี่เกี่ยวด้วยใช่ไหม ใช่ถูกต้อง
โดยเฉพาะแถวรัชดาปิดเกือบหมดเลยอะ ใช่
แล้วก็มีสมาคมจีนเถื่อนด้วยที่คุณชูวิทย์บอกมาว่า
มีการตั้งสมาคมจีนเถื่อนแล้วก็รับคนจีนที่เข้ามาที่อยากจะอยู่ในไทยเนี่ย
เข้ามาที่สมาคมแล้วเขาจะช่วยให้อยู่ในไทยได้ยาวนานยิ่งขึ้น

และลำดับต่อไปเนี่ยคุณชูวิทย์ก็จะแฉในเรื่องของอุ้มท้องซื้อพ่อ

ที่เป็นบ้านแบบว่าโอ้โหแล้วแบบท้องกันหมดทุกคนเลยอะ

คุณชูวิทย์ถึงได้ใช้คำว่าทลายภูเขาน้ำแข็งใต้น้ำ

เวลาภูเขาน้ำแข็งพ้นน้ำมามันก็มีแค่อย่างนี้ ใช่

คุณชูวิทย์บอกผับจิ้นหลิงนี่คือแค่
ยอดภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็น ใช่ครับนะฮะ เขาบอกว่าเล็กๆเลย ก็ดูสิผับตอนนี้โดน
ลื้อกันแบบรวดเร็วมากเลยอะ กว่าจะสร้างขึ้นมาได้ ถูกต้องอืม ก็นี่แหละก็เลย
เป็นประเด็นว่าคุณชูวิทย์ก็เลยบอกเอ๊ะแล้วทางรองต่อสันทนะเนี่ยท่านเกี่ยวข้องอะไร
ตัวเองจะเสียชีวิตด้วยคุณชูวิทย์บอกแบบนี้เลย ใช่เขาบอกว่าเขาจะแบบเขาจะทำลายเขาจะ อ๋อเหรอ
ทลายแก๊งทุนจีนสีเทาให้หมดเพราะว่าถ้าสมมุติปล่อยให้อยู่เนี่ยมันเป็นผลต่อประเทศชาติ
คุณชูวิทย์บอกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มันปราบไม่ได้หรอกการพนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องป่ะ เขาบอกมันก็อาจจะมีจุดเริ่มต้นมาจากอย่างนี้แหละ
ถูกต้องนะฮะ แล้วก็ในที่สุดแล้วแค่ออฟฟิศของเขาไปอยู่ตามเครือข่ายใช้
ตะเข็บชายแดน ทั้งหมด ใช่ครับ อือฮึนะฮะคุณชูวิทย์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าสมมุติว่าคนจีนที่เข้ามาแล้วก็ทำอาชีพสุจริตเนี่ย
เวลาทำไมตำรวจไปตรวจที่บ้านถึงไม่อยู่เลยหนีไปได้หมดแล้ว เหมือนกับข่าวที่ไทยรัฐนิวโชว์นำเสนอ
ออฟฟิศเขาว่าโอ้โห ยังกับสถานทูต มีแบบรูปผู้นำประเทศมีธงมีเทิงติดกันแบบ อืม ถูกต้อง
ใช่ฮะ งง ตำรวจเองโอ้โห โรงพักผมยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยฮะ
กระทรวงยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย เหมือนที่จับได้ที่วิภาวดีมีแบบชุดตรงทหาร
มียศติดในพลในพันนั่นคือเป็นการทำขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนจีนด้วยกันว่า
เขาสามารถเคลียร์เรื่องราวต่างในประเทศไทยให้ได้
คือจุดเริ่มต้นมาจากไอ้ ข่าวที่เรานำเสนอกันคือข่าวผับวิบวับใช่ไหม
ถูกต้องซึ่งตอนแรกเนี่ยจะไปจับเรื่องของบ่อนนะฮะแต่บ่อนเนี่ย

ในที่สุดเขาบอกเริ่มมาเจอการพนัน
ใช่ครับนะฮะนะครับก็ต้องดูกันต่อครับ
เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะยาวเลยทีเดียว

มันมีการเดินทางเข้ามากันเยอะขนาดนี้
เขาบอกลองไปดูสิห้วยขวาง

เป็นเมือง ชัยหน้าทาวน์ของจริงจริง

คือที่เยาวราช แต่คราวนี้เขาบอกเปลี่ยนแล้ว ใช่
สุธิศาลนี่แหละ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา